คุณผู้ชมในเรื่องความรักเนี่ยถามจริงเถอะ

คือมันมีผัวเมียคู่นึงอะนะคะทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องหึงหวงกันมาตลอดเลย
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทะเลาะกันหนักมาก
เพราะว่าผัวเนี่ยตามไปหึงถึงที่ทำงานจนเมียโดนเรียกไปตักเตือน
กลับมาถึงบ้านทะเลาะกันต่อถึงขั้นตบตีเมีย
พ่อตาเนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยลูกสาว

ตำรวจภูทรเมืองสิงห์บุรีไปตรวจสอบเหตุยิงกันในบ้านพักที่ตำบลหัวไผ่ค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้บาดเจ็บหนึ่งคนก็คือนางสาวสิริวัลมีโตอายุยี่สิบแปดปี
โดนยิงเข้าที่หัวเข่าซ้ายโดยอาวุธปืนลูกซองสั้น
อาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูสิงห์บุรี
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรี

แต่นายมนูมีโตวัยห้าสิบเอ็ดปี
พ่อของนางสาวสิริวัลเนี่ยค่ะโดนยิงด้วยลูกซองสั้นเหมือนกัน
แต่เข้าหน้าอกซ้ายห้านัดเต็ม

นายถาปกรณ์แดงมณีวัยยี่สิบแปดปีผัวของนางสาวสิริวัลนี่แหละ

นายถาปกรณ์ทะเลาะรุนแรงกันกับนางสาวสิริวัล

เคยหนีไปทำงานที่นนทบุรีรอบหนึ่งแล้ว
แล้วก็เพิ่งจะย้ายกลับมาทำงานที่สิงห์บุรี

ทำงานได้สองวันถูกหัวหน้าเรียกเข้าไปด่า

เข้าไปวุ่นวายในที่ทำงาน
ด้วยเรื่องหึงหวงนี่แหละไปก้าวไก่เขา

คือก็คาดว่าเมียคงกลับมาด่าเหมือนกันแหละว่าแบบ
ทำให้เขาเดือดร้อนนะเพิ่งเริ่มงานได้สองวัน

แล้วนายถาปกรณ์ก็ตบตีเมียค่ะ
นางสาวสิริวัลก็ตะโกนเรียกพ่อพ่อช่วยด้วย
คุณหัวอกคนเป็นพ่อลูกสาวถูกตบถูกตี

โดนยิงเข้าไปห้านัดถ้วนเลยนะคะ
แล้วก็นายถาปกรณ์ก็ยิงเมียด้วย
จากนั้นถึงขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะตามจับตัวมาให้ได้